คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดนะครับ
พิธีชาปนกิจศพน้องอินนะครับ
ดาราเด็กที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาทำให้หลายคนนั้นถึงกับช็
เพราะว่าไม่อยากเชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันนี้บรรดาคนที่รู้จักน้องอินนะครับ
ญาติญาติรวมทั้งคนในวงการบันเทิงเพื่อนก็ไปร่วมไว้อะไรให้กับน้องอินเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ที่วัดราชสิงหอนท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัว
ติดตามบริการสดพร้อมกันนะครับกับคุณพัชรวรินพัชรประพานันทร์
รายงานสดเข้ามาจากวัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานครครับ ค่ะ
ค่ะและขณะนี้นะคะก็กำลังอยู่ระหว่างพิธีประชุมเพลิงศพของน้องอินที่วัดราชสิงขรท่ามกลางแขกที่มาร่วมส่งน้องอินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
บรรยากาศที่สาลาหน้าเมนวัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นวัดที่จัดงานชาปนกิจศพนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีหรือว่าน้องอินนะคะ
หลังเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
เต็มไปด้วยความเศร้าศกของครอบครัวแล้วก็ญาติของน้องอิน
ซึ่งก็มีการเคลื่อนศพลงจากสาราในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมานะคะ
นำโดยคุณบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งทางคุณบินบรรลือฤทธิ์เองก็ได้เป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพแล้วก็เป็นผู้อ่านประวัติของน้องอินด้วยค่ะ
พิธีชาปนกิจศพของน้องอินเริ่มขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
มีเพื่อนๆคนรู้จักแล้วก็ญาติเข้าร่วมงานพร้อมกับสื่อมวลชนที่มาเฝ้าติดตามทำข่าวจำนวนมากค่ะ
ส่วนของที่ระลึกในงานชาปนกิจศพของน้องอินนะคะก็เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดปากน้ำเพื่อมอบให้กับแขกที่มาร่วมงานค่ะ
ส่วนทางด้านนางรัตดาเชิดชูบุพการีคุณแม่ของน้องอินก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ไม่มีห่วงใดๆต่อลูกแล้วค่ะ
แล้วก็ขอให้ลูกนั้นไปสู่พบภูมิที่ดีไปฟังเสียงคุณแม่ของน้องอินกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะส่งน้องอินไปสู่ สุคติไปอย่างสงบ
และแม่ก็ขอให้น้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า และแม่ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้น้อง และทุกๆท่าน

คุณแม่ยังมีห่วงใดๆไหมคะหรือคิดว่าน้องยังมีห่วงใดๆไหมคะ อ่า
แม่ว่าแม่ไม่มีห่วงแล้ว แล้วก็น้องก็ไม่มีห่วงแล้ว เพราะว่าเมื่อวาน แม่ก็มีมีพูดบอกน้องแล้วว่า เหมือนประมาณอย่าห่วงแม่ อย่าห่วงสิ่งใด ๆ แล้ว
แล้วแม่ก็จะไม่ห่วงอะไร ไม่ต้องห่วงแม่แล้ว แม่ก็เลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วก็ขออโหสิกรรมกับลูกด้วย อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
และขอให้น้อง เอ่อไปในทางแสงทางที่สว่างไสวข้างหน้า
ได้ร่วมทำบุญถวายพัฒนาหารเพลงแด่พระสงฆ์เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
สำหรับน้องอินนะคะปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีค่ะโดยเริ่มต้นเข้าวงการตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ
ผลงานที่โดดเด่นนั้นนะคะก็คือละครเรื่องพรพรมอลเวงแก้วตาหวานใจ
โดยนอกจากความสามารถทางการแสดงแล้วนะคะยังได้ออกอัลบั้มเพลงถึงสามชุดด้วยกัน
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผลงานโฆษณาที่ทำให้คนไทยนั้นจดจำเธอได้นะคะ ก็คือเพลงประกอบโฆษณาเก๊กฮวยถ้วยใหญ่
แล้วก็มีละครยาวถึง สิบเจ็ด เรื่อง ละครสั้นสี่เรื่อง และภาพยนตร์อีก ห้า เรื่องค่ะ
ค่ะแล้วก็หากว่าเมื่อเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพของน้องอินในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เช้าค่ะคุณแม่แล้วก็ญาติญาติของน้องอินนั้นก็จะนำอัฐิของน้องอินไปลอยอังคารที่วัดช่องลมจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวแถวรัฐทีวีรายงานจากวัดราชสิงขรกรุงเทพมหานคร
ค่ะ ขอบคุณคุณพัชรวรินนะฮะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบริการได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงของข่าวบันเทิง
ยังไงก็ต้องบอกว่าคุณแม่ของอินนั้นเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากทีเดียว
ค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็ญาติของน้องอินด้วยนะคะ